ช่วงนี้พาไปหาอะไรกินกันบ้างดีกว่า

ขนมจีนที่นี่เป็นขนมจีนทะเลเดือด

อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพาลงใต้ไปเลยนะครับ

นี่ที่เห็นอยู่นี้ครับขนมจีนทะเลเดือด
ของร้านขนมจีนทะเลเดือดคลัก

มหาวิทยาลัยสงขานคริน

ซึ่งเมนูเด็ดเนี่ยก็เป็นของคนนี้ครับ

หรือว่านางสาวช่อ

ซึ่งขายเป็นจานนะจานละเจ็ดสิบเก้าบาท

มีช้อนซ่อมมีจานด้วย

มีกุ้งมีหอยมีปูม้าตัวใหญ่เป้ง
ถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก

พร้อมกับนี่เลยน้ำยารสแซ่บสูตรเด็ดเข้มข้นสไตล์ปักใต้
อาหารใต้มันต้อง ถึงเครื่องถึงเครื่อง
ถึงเครื่องแบบเครื่องแกงหนัก
กลิ่นนี่มันจะต้องโดนโดนมากเลยนะครับ

แล้วก็ที่สำคัญเขาจะเน้นอาหารทะเลสดทุกวันอยู่แล้ว

เห็นอยู่เขียนว่าแกงไข่ปูม้าน้ำยาไข่ปูม้า
เห็นกระดองผ่าครึ่งมาเนี่ยเขาไม่ได้มีแต่กระดองนะครับ
ภายในกระดองเนี่ยมันมีไข่ปูอยู่ด้วย
ตักทานเอาได้รสชาติได้อรรถรสด้วยเนาะ
ไปทานเต็มปากเต็มคำแบบนี้แล้วมีผักสดเป็นเครื่องเคียง

แล้วที่สำคัญหลายคนก็สงสัยเอ๊ะชื่อร้านที่มันลงท้ายว่า

มันมีที่มาอย่างไรก็เลยไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาบอกว่า
คลักเนี่ยมันคือเยอะมาก
เน้นแบบเต็มที่เลยทีเดียว
มีทั้งกุ้งทั้งปูเต็มไปหมดเลยอีกนิดก็ใส่ม้าน้ำปลาดาวแล้วอะ
ชอบมากถึงกับวิ่งหนีเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าอิ่มแล้วอยากรีบไปจ่ายตังค์
เขาบอกว่าอยากจะขยายสาขาเพราะว่าตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ดูสินั่งกินกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
คือร้านนี้เนี่ยพอความอร่อยมันถูกอกถูกใจใช่ไหมปากต่อ
ปากก็บอกไปและที่สำคัญในโลกโซเชียลเนี่ย
เขาก็แชร์กันลึ่มล่ำเลยนะว่าร้านนี้เนี่ยอร่อย

จานหนึ่งคุ้มมากบอกเลยเจ็ดสิบเก้าบาทต่อจาน
ต่อจานนึงจานหนึ่งก็เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
จะรออะไรล่ะครับที่จังหวัดตรังไปทานกันได้

อยู่ที่ริมฟุตบาทปากทางเข้า
มหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตตรัง
ขับรถมาจากตัวเมืองตรังนะวิ่งไป
ตามเส้นทางสายตรังกันตัง

ก็ขับมาประมาณสักสามร้อยเมตร

แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางมอตรัง

ร้านนี้สังเกตง่ายป้ายไวนิวยาวเฟ้ยเริ่มเทิมนะนะ
หรือไม่ก็สังเกตที่ว่ารถจะจอดข้างทางเยอะ
คนจะนั่งทานอยู่ข้างริมฟุตบาทแบบนี้
เจอแน่นอนครับ นี่นั่งกับพื้นเลยนะ

มากินกันหลายคนแบบร่วมวงกันแบบนี้นะอร่อย